รัวค่ะส่งเสียงเชียร์รัวเลยนะคะเชียร์ใครรู้ไหม

สาวเชียร์ที่คำพรคนนี้นี่เองนะคะเขารวมพลพลพรรคคนรักบาสมาทำกิจกรรมดีๆกัน
เรียกได้ว่าโอ้โหสิบปีมีหนจริงนะเพราะว่าเชียร์เนี่ยเขาชอบเล่นบาสอยู่แล้วด้วย
ก็เชิญชวนเพื่อนที่รักบาสอย่างพี่แว่นสิริรัตน์เนี่ย

เป็นสาวหล่ออดีตนักบาสจำได้ใช่ไหม

คุณชามไอวารินนะคะเซฟเซฟฟานี่แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเลยนะ
จัดกิจกรรมแข่งขันกับทีมบาสเก็ตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
ลุยกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ
แต่งานนี้สาวเขาจะไหวหรือเปล่า

เหมือนใช้บาสเนี่ยนะคะบาสเก็ตบอลเป็นกิจกรรมหนึ่ง
ในการที่เชิญชวนให้ทุกคนออกกำลังกาย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีไปเป็นทวนาเมนต์ด้วยนะคะ
ก็คือไปแข่งตามโรงเรียนต่าง
ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะ
ไหนก็เจอสาวเชียร์ที่คำพรแล้วขอเคลียร์เรื่องโพสต์
เดือดที่ติงการตัดต่อภาพคู่จิ้น
กับคุณเต้ยพงศกรเนี่ยภาพนี้นะคะคุณผู้ชม
คือเขาบอกว่าบางภาพมันก็เกินไปนะ
ก็วอนขอแล้วกันคู่จิ้นอย่าฟินกันแบบนี้เลย
บางภาพมันก็อุ้ยตายแล้วนัวเนียมันเกินไปอะ
มันไม่ใช่การปรี๊ดอะไรแต่มันเป็นการตักเตือน
อย่างเป็นทางการภาพมันไม่ได้อยู่กันแค่แบบดูกันสองคนอะ
มันไม่ได้มีคำเขียนกำกับว่าเออภาพนี้ตัดต่อนะ
หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะเชียร์ก็เลยรู้สึกว่าบางทีแบบ
เข้าใจเป็นความสุขแต่ว่าก็ช่วยดูความเหมาะสมนิดนึง
สุดท้ายเลยนะคะเชียร์ขอฝากละครใหม่ครับ
แต่ว่าไปมาด้านไปอุ้ยมีอะไรกับแม่แฟนนี่
เรื่องนี้ค่อนข้างจะแรงพอตัวแต่ว่าน่าติดตามเข้มข้นมากนะจ๊ะ